บอกเลยว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมีอะไรดีๆเด็ดให้คุณผู้ชมได้กรี๊ดกราดกันคอแตกแน่นอนเลย
สร้างความฮือฮามากค่ะตั้งแต่ผู้เข้าแข่งขันนะไม่ว่าจะเป็นนี่สาวหล่อนะจิ๊บเทรนเนอร์นะคะ
เขามาลงแข่งขันด้วยนะคะเขาเป็นผู้ชายข้ามเพศนะคะแต่บอกเลยว่างานนี้
ใครที่จะไปกรี๊ดการ์ดเขาหมดสิทธิจีบจ้าเพราะว่าเขามีแฟนแล้ว
ส่วนหนุ่มคนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะบักโทนี่ลูกครึ่งอีสานส่งตรงมาจากขอนแก่น
นอกจากจะเต้นห่อหมกฮวกได้แล้วยังสู้ชีวิตไถนาที่บ้านเก่งอีกด้วยค่ะ

มาแล้วก็ต้องหวังนะครับว่าเราจะชนะเราก็สามารถพัฒนา skill ได้ทุกอาทิตย์

ก็คือผมแบบเป็นเด็กนอกอะไรแบบนี้ครับก็คือนอกเทศบาล
เอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปด่าหัวขา
กับรถเสือกยางหัวแหกลงของหัวรถกะเลยหา

เอาเป็นว่าติดตามความเฮฮาแล้วก็ครบรถแบบนี้นะคะ
ได้ทุกวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวีสี่โมงสี่สิบนะคะ
เจอกันหน้าจอกับ สิบสาม หนุ่มหล่อ The Face Men Thailand ค่ะ